คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุที่นครศรีธรรมราชกันบ้างดีกว่า
เจ้าของบ้านเขาโวยวายเลยนะว่าตำรวจทำไมถึงต้องมายึดรถมอเตอร์ไซค์เขาถึงในบ้านเลย
ก่อนหน้านั้นเขาก็ขี่ไปไหนมาไหนทำไมไม่เห็นตั้งด่าน
ทำไมไม่เห็นเรียกในการตรวจรถมอเตอร์ไซค์กลางทางเลย
แต่อยู่มายึดถึงบ้านก็เลยมีการเอะอะโวยวายกันแบบนี้นะครับ

ทำไมตำรวจถึงมาจับมายึดได้นะฮะ
เจ้าของบ้านเขาก็โวยวายนะฮะ
คือเป็นคลิปที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียล
มีการโต้เถียงกันระหว่างตำรวจจราจรสพปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
กับชายเจ้าของบ้านที่โวยวายบอกตำรวจ
เข้ามายึดมอเตอร์ไซค์ถึงในบ้านเขาได้หรือเปล่า

มีคนมาแสงความคิดเห็นเป็นสองฝักสองฝ่าย

ว่าตำรวจสามารถมาตามยึดรถมอเตอร์ไซค์ได้หรือไม่นะครับ
คือเจ้าของคลิปเองนะฮะก็เล่าให้ฟังบอก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ
คือตัวเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำชา

แต่ตอนนั้นไม่แน่ใจเลยนะว่าตำรวจจราจรนายนี้

แต่ระหว่างทางก็ไม่เห็นจะเรียกตรวจ

พอมาถึงบ้านเท่านั้นแหละตำรวจตามมายึดรถถึงบ้าน
โดยบอกว่ามอเตอร์ไซค์ของเขาแต่งท่อแล้วเสียงดัง
ทีนี้ก็วอเรียกตำรวจนายอื่น
เป็นกำลังเสริมมายึดรถของเขาที่จอดอยู่ในบ้านนะครับ

ของเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์บอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
บุกมายึดถึงในบ้านไม่มีหมายค้นไม่มีหมายจับอะไรเลย
หากจับบนถนนตั้งด่านบนถนนก็ไม่น่าแปลกใจอะไรนะฮะ
แต่เรื่องนี้ก็มีการฝากไปยังผู้บังคับการตำรวจจังหวัดนครศรีธรรมราช

เหตุการณ์นี้ตำรวจจราจรสามารถเข้ามาตามยึดรถได้หรือไม่

ใช่ถ้าเกิดว่าเจอแล้วปุ๊บอ้าวตามมาตามมาถึงที่บ้านก็จับกุมได้นะคะ